ส่วนคดีนี้ครับในที่สุดก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับสำหรับชายหนุ่มที่ขับรถไปฉุดอดีตภรรยานะฮะ
ที่จังหวัดเชียงรายนะครับเนี่ยฮะตามภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักแห่งหนึ่งที่จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
กลุ่ม ชายชะกันบุกฉุดนางสาวจียาดาเว้นบาปหรือว่ามิ้นอายุยี่สิบหกปีนักศึกษาพยาบาล
ขณะที่เดินอยู่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครเชียงราย
ขึ้นรถยนต์คันนี้ไปนะครับรถยนต์สีขาวเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ที่สุดแล้วนางสาวจิยาดาเนี่ยได้รับการปล่อยตัวแล้วก็กลับมาเจอคุณพ่อแล้ว
นะแต่ก็ยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดเป็นอดีตสามีนี่แหละที่ก่อเหตุ
และ เมื่อวานนี้ครับตำรวจสพเมืองเชียงรายนะครับ
อ่าก็สืบสวนสอบสวนนะครับอ่าหลังจากทราบว่า
คนก่อเหตุคืออดีตสามีของนางสาวจิยาดาชื่อนายปียพงศ์อุสาสาร
หรือว่าในต้นอายุสามสิบห้าปีจนออกหมายจับไปแล้ว
ในความผิดฐานร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวนะครับ ซึ่งนางสาวจิยาดาถูกปล่อยตัวมาเมื่อสองกุมภาพันธ์นะครับ
ส่วนนายปียพงศ์นะครับสามารถควบคุมตัวได้โดยตำรวจกองปราบรามนะครับ
ตำรวจกองปราบรามไปจับกลุ่มได้นะครับที่กาญจนบุรีนะฮะ
นายปียพงศ์เนี่ยเขามีอาชีพเป็นช่างไฟดูแลเรื่องอุปกรณ์หนังกลางแปลงนะครับ
หลังจากถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับทางตำรวจบอกว่านายปิยพงศ์ยังให้การภาคเศษนะครับ
ท่านผู้ชมครับโดยบอกว่าวันเกิดเหตุเขาเป็นคนขับรถยนต์คันก่อเหตุเนี่ย
ไปลงมือก่อเหตุจริงส่วนคนที่ไปช่วยเนี่ยมีสองคนเป็นลุงกับป้านะ
ไม่ได้เป็นกลุ่มนักลงนักเลงอะไรที่ไหนทั้งนั้นเป็นลุงกับป้าที่นั่งรถไปด้วย
แต่ไม่ได้ไปฉุดนะ ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้อดีตภรรยาที่คบหากันมานานกว่าสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนคนหนึ่งห้าขวบอีกคนนึงเจ็ดขวบ
ขึ้นรถไปด้วยกันค่ะอ่าแต่ภาพที่ท่านเห็นก็อย่างที่
แทบไม่มีการเกลี้ยกล่อมอะเออ ภาพมันดึงตามภาพอะ
เขาก็ภาคเศษอย่างนี้ก็คือรับครึ่งหนึ่งปฏิเสธครึ่งหนึ่ง
บอกว่าไม่ได้ฉุดไม่ได้เป็นแก๊งมาฟงมาเฟียอะไรทั้งสิ้น
ลุงกับป้าไปช่วยเกลี้ยกล่อมแล้วก็นำขึ้นรถเพื่อให้มาดูแลลูก
เพราะว่ามีลูกอยู่ด้วยกันสองคนอายุห้าขวบกับเจ็ดขวบ
ต้องการให้นางสาวจิยาดากลับมาช่วยเลี้ยงลูก บอกว่าก่อนหน้านี้
ผู้ต้องหาเนี่ยเคยมาตามนางสาวจียาดาแล้วสองครั้ง
ครั้งที่เกิดเหตุเป็นครั้งที่สามยืนยันว่าไม่ได้มีการขู่ฆ่ายกครัว
ครอบครัวของอดีตภรรยาอย่างที่ฝั่งพ่อของอดีตภรรยาเนี่ย
ได้ให้การเอาไว้อืม ก็เบื้องต้นนะครับตำรวจ ก็จะนำตัวผู้ต้องหานะฮะ
ที่เป็นเจ้าของคดีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่ากองปราบเขาไปจับกลุ่มตัวได้ แล้วตอนนี้นะครับ ค่ะ
ทางกองปราบนะครับก็ได้ ขออนุมัติศาล
สารจังหวัดเชียงรายก็อนุมัติหมายจับลุงกับป้าที่ไปช่วยก่อเหตุแล้ว
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วเช่นกันนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ